มันมีรายการดีที่อยากจะแนะนำมาบอกคุณผู้ชมด้วย
สำหรับรายการที่จะเจอกันเย็นนี้เป็นวันแรกกับรายการ
ร้องได้ยกกำลังซ่า
นี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างความสนุกกันก่อน
บอกเลยรายการนี้สนุกสนานซ่าแน่นอนค่ะ
ยกกำลังซ่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
นี่เลยคุณผู้ชมสำหรับรายการร้องได้ยกกำลังซ่านะคะ
เป็นการแข่งขันร้องเพลงของเหล่าเด็กซ่าทั่วฟ้าเมืองไทย
ที่มีเสียงดีจำนวนสองทีม
ทีมละสามคนด้วยกันมาแข่งขัน
เพื่อคว้าเงินรางวัลกลับไปพัฒนาชุมชนที่รักของตัวเอง
ภายใต้คอนเซ็ปต์ไม่มีร้องผิดไม่มีร้องถูก
มีแต่ร้องเพราะเท่านั้น
นอกจากเด็กซ่าทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีความสามารถแล้ว
คุณผู้ชมยังจะได้พบกับพิธีกรขวัญใจมหาชน
อย่างพี่เอชายามิดชัย
และพิธีกรผู้ช่วยอย่างแซคชุมแพร
หมดยัง หมดแล้วสองพิธีกรแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้แน่นอน
งั้นผมเพิ่มเติมนี่เข้าไปเพื่อเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก
เหล่าบรรดาคณะกรรมการสุดแซ่บฮะ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสิน

พี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอด คุณฝนธนสุนทร ลำเพลินวงศกร
อาจารย์เจนพบจบกระบวนวัน คุณสุนารีราชสีมา และ
สรัญโย โอ้โห เพียบเลยค่ะ โอ้โห
เอ้าคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเมามันอย่างแน่นอน
การันตีความมันความฮาโดยคนคนนี้
ใครอะไปฟังเสียงเขาครับ

ตลอดข่าวคือรายการร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ

เป็นรายการที่ส่งเสริมให้เด็กที่มีความสามารถนะครับ
มาโชว์มาร้องมาเล่นมาเต้น
สนุกครับ ฝากด้วยนะครับ

งานดีการันตีความสนุกอีกแล้วครับท่าน

แล้วผมเห็นพี่บุ๋มบิ๋มแบบนี้ผมอยากจะยกมือกราบไห้จริง

พี่บุ๋มบิ๋มตอนนี้เขาไปอยู่เบื้องหลังแล้วการทำรายการ
ติดตามกันได้วันนี้ออกอากาศวันแรกเลยคุณผู้ชม

สำหรับรายการร้องได้ยกกำลังซ่า
เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ

เปิดรายการใหม่ ยกกำลังซ่ากันไปแบบจุใจเลยจ้า โอเค จ้า
คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์กันมาได้นะ
ปลอบจิตปลอบใจพวกเราแล้วก็ทุกคนทั่วประเทศที่ผิดหวัง

ยังไงก็มีเราเป็นเพื่อนอยู่เสมอนะคะ
ครับผมส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว
ช่วงหน้าสิ่งดีรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
สวัสดีครับผมแซคชุมแพครับผม
ยังไงก็ขอฝากรายการร้องได้ยกกำลังซ่าไว้ด้วยนะครับ

เป็นครั้งแรกในชีวิตของแซคชุมแพเลยนะครับ
ที่ได้มาเป็น พิธีกรป้ายแดงนะครับผม
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
ทุกวันจันทร์นะครับ ถึงวันศุกร์นะครับ
เวลาห้าโมงสามสิบห้าถึงหกโมงสิบห้านะครับผม
รับรองว่าสนุกและมันกันแน่นอนกันเลยทีเดียวครับผม

ฝากติดตามรายการร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
ทางไทยรัฐทีวีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
พบกันนะครับร้องได้ยกกำลังซ่า